ดูข่าวนี้เพราะว่าอะไรจู่ดินข้างบ้านเนี่ยมันค่อยซุดลงมาซุดลงมา
แล้วบ้านมันจะพังถล่มลงมาด้วยไหมอะ
โอ้โห คุณทัศนัยคุณผู้ชมคือซุดกันต่อหน้าต่อตาเลยอะค่ะ ครับ
เห็นอยู่นะแล้วอยู่ดีพลึบลงไปเลยอะ เออน่ากลัวทีเดียว
แล้วมันเป็นหลุมใหญ่แบบนี้ค่ะหลุมลึกจากดินที่มันซุดตัวลงไปนะ
นี่ขณะตอนที่เจ้าของบ้านพานักข่าวมาดูนะนักข่าวก็ไม่คิดไงว่าจะถ่ายภาพแบบนี้
ได้เห็นแบบต่อหน้าต่อตาเลยคุยกับเจ้าของบ้านค่ะ
คุณสุปรานีสายแก้วเนี่ยบอกว่าโอ้เมื่อวานตอนสักแปดโมงได้
นั่งเล่นอยู่อยู่ตรงข้างบ้านจู่ดินมันยุบตัวลงไป
รอบแรกหลุมมันไม่ลึกนะแต่ผ่านไปสักสองชั่วโมง
ดินมันก็ซุดอีกซุดอีกซุดเรื่อยจนเป็นหลุมกว้าง
จนเป็นหลุมลึกแบบนี้ภาวะ
แล้วเดี๋ยวซุดต่อไปเนี่ยบ้านมันจะลงไปทั้งหลังไหม
ก็เลยต้องรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านของพื้นที่หมู่สิบ
ที่ตำบลไม้เรียงอำเภอฉวางที่นครศรีธรรมราชให้มาตรวจสอบนะคะ
ผู้ใหญ่ทงชัยผู้ใหญ่ทงชัยเอียดขาวบอกกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าอ๋อมาตรวจสอบแล้วจุดที่ดินซุดเนี่ย
แล้วมันซุดลงทีละเล็กทีละน้อยคือซุดตลอดเวลา
นี่วัดปากหลุมนะกว้างสามเมตรยาวสามเมตรลึกสี่เมตร
กลัวเหมือนกันแหละว่ามันจะเกิดอันตรายก็เลยต้องเอาเชือกเอาป้ายมาติดมากั้นห้ามเข้าไว้ก่อนชั่วคราวแล้วก็แจ้งให้ทางอำเภอเนี่ยนะคะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตรวจสอบหาสาเหตุว่าเอ๊ะดินน่ะมันทรุดมาจากอะไรแล้วเดี๋ยวจะได้หาแนวทางการแก้ไขต่อไปด้วยนะคะ